คุณผู้ชมครับเรื่องของปัญหาช้างป่าในช่วงนี้

ว่าจะเป็นช้างป่าเขาอ่างรือในที่ลงพื้นที่ชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เกิดเหตุช้างป่าที่แก่งกระจานเนี่ย

เป็นเหตุการณ์ที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันนี้ด้วยนะคะ
คือมีเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะว่าช้างป่าเขาออกมาจากป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี

ในขณะที่ชาวบ้านก็ใช้วิธีเบื้องต้นก็คือการจุดประทัดไล่นะคะ
แต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันก็คือช้างเขาวิ่งสวนออกมาด้วยความตกใจ
ใช่ค่ะแล้วก็เหยียบเจ้าหน้าที่ทหารรายนี้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านป่าเด็งค่ะ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ช้างป่า
เหยียบทหารชุดเฉพาะกิจทัพพระยาเสือกองกำลังสุรศรี

ทราบชื่อคือจ่าสิบเอกสุพชาติแข็งแรงอายุ สามสิบสี่ ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างที่ทหารไปช่วยชาวบ้านไล่ช้างป่า
ที่เข้ามากัดกินพืชไร่ของชาวบ้านในช่วงบ่าย

ช้างป่าส่วนใหญ่จะลงมาช่วงเย็น
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ
ทหารเขาก็เลยต้องเข้าไปช่วยกระทันหันเหมือนกัน
แบบไปปฏิบัติการเฉพาะกิจก่อนนะคะ

จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
เป็นชุดที่ปฏิบัติการเกี่ยวกับการไล่ช้างป่าโดยเฉพาะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดอุทยานเนี่ยนะฮะ
เขาก็จะมีทหารชุดเฉพาะกิจทัพยาเสือเนี่ย

มีชุดจงอางศึกแล้วก็อาสาสมัครออกลาดตระเวนไล่ช้างทุกเย็น

ตอนเย็นซึ่งเป็นเวลาที่ช้างออกหากิน
แต่วันเกิดเหตุดันมีช้างออกหากินตอนบ่าย

ชาวบ้านเขาก็เลยนี่แหละค่ะร้องขอให้ทหารออกมาช่วยเป็นการเฉพาะหน้านะคะ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ทีมข่าวไปพบกับช้างป่าขนาดใหญ่เหมือนกัน
วันที่ลงพื้นที่ของทีมข่าว
ช้างโขลงนี้เดินวนเวียนอยู่บริเวณริมถนนนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในป่า
ทีนี้เมื่อทีมข่าวเดินทางไปถึงหมู่บ้านจุดเกิดเหตุ
ไปเจอกับกลุ่มชาวบ้านนั่งพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
โดยนายพงพนิษฐ์ไทยเจริญเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นชาวบ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าชาวบ้านพยายามต้อนช้างให้ออกไปยังพื้นที่หมู่ที่
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นแนวป่าที่ใกล้ที่สุด

ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ก็ไล่ช้างกลับด้วยการจุดประทัด
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็คือต่างคนต่างไล่ไม่อยากให้ช้างเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
เพราะว่ากลัวว่าผลผลิตทางการเกษตรจะเสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้
โดยทีนี้ฝั่งที่ไล่กลับมาก็คือ
ชาวบ้านในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ในจังหวัดประจวบคิริขันนี่นะคะ
เขาไม่ทราบว่าทั้งอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งเพชรบุรี
มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาต้อนช้างแล้ว
ก็ทำให้ช้างได้ยินเสียงประทัดจากฝั่งตรงข้าม
ตกใจกลัวค่ะวิ่งสวนออกมา
ทีนี้มาสวนเจอกับทหารในระยะประชิด
จึงทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นก็คือช้างเหยียบทหาร
แล้วก็ตรงนั้นเป็นทุ่งย่าเนเปียเป็นทุ่งย่าสูงไง
คนก็ไม่เห็นช้างช้างก็ไม่เห็นคน
สรุปแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเองก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตื่นก็ลุกขึ้นฮือกันหมดเลยช้างลุกขึ้นฮือหมด
แล้วก็วิ่งช้างต่างวิ่งวิ่งไปคนละทาง
วิ่งมาทางผมผมก็หนีมาอีกทางหนึ่ง
แต่ว่าส่วนที่เหลือคือวิ่งไปทางพี่ทหารที่ตาย
อ่ามันวิ่งไปทางนั้น แล้วผมก็ได้พอผมวิ่งหลุดมาผมได้ยินเสียงร้องกัน
เฮ้ยเฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าพี่ทหารโดนเหยียบ
ก็ได้ยินเสียงแบบนี้คือโดยที่ไม่มีลูกโบ้งลูกอะไรได้ยินเสียงแบบนี้
พอมันรู้ข่าวอีกทีว่า พี่ทหารเขาโดนช้างเหยียบไปแล้ว
ก็เลยแบบโอ้ยเอามาช่วยกัน
ก็โดน ผมก็ก็เสียใจแทนพี่ทหารเขา
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่เพชรบุรีนะครับ

เรื่องของช้างป่าที่ลุกพื้นที่ของคนลงมากินอาหารกัน

เป็นช้างป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดกำลังเข้าดูแลช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็เฝ้าระวังช้างป่าเต็มที่นะครับ
ในอำเภอสนามชายเขตและท่าตะเกียบ
เหมือนเมื่อช่วงสองถึงสามวันที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ยอมรับว่าโขลงช้างถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ทำให้ช้างปรับพฤติกรรมแล้วก็แยกกันออกหากินเป็นกลุ่ม
โดยจะออกหากินแบบดาวกระจายแบบกระจายตัวนะไปทั่วบริเวณนาข้าว
ช่วงเวลากลางคืนส่งผลให้นาข้าวของชาวบ้านเสียหายมากกว่าห้าร้อยไร่

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่จะเร่งหามาตรการการแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
ส่วนการผลักดันกลับสู่ป่านั้นก็ต้องทำร่วมกันอย่างเป็นระบบ
คือเมื่อผลักดันช้างจากอำเภอสนามชัยเข้าไปยังพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบแล้ว
เจ้าหน้าที่อำเภอท่าตะเกียบก็ต้องดำเนินการผลักดันช้างต่อ
เพื่อกลับเข้าไปสู่ป่าเขาอ่างรือในโดยไม่ปล่อยให้ช้างอยู่ในอำเภอท่าตะเกียบนะครับ
เพราะเดิมจะมีช้างประจำถิ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ
นอกจากที่เพชรบุรีที่ฉะเชิงเทราแล้วที่จังหวัดบึงกาฬมีเหตุการณ์ลักษณะก็คือ
ช้างเข้ามาในพื้นที่ของ พื้นที่หมู่บ้านที่มีประชาชนอาศัยอยู่ ลักษณะที่ คล้ายๆ กันนะคะ พื้นที่ชุมชนนะนะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวสนที่กำลังกับทหารกว่า สามสิบ นายค่ะ
ไปไล่ต้อนช้างป่าให้กลับเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
พร้อมกับจัดกำลังอีกส่วนหนึ่ง
คอยดูแลเฝ้าระวังไม่ให้ช้างกลับมารบกวนชาวบ้านได้อีก
หลังจากที่เกิดเหตุช้างป่าประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวเขาลงมาจากเขา
เข้าไปกินข้าวนาปีที่ชาวบ้านปลูกไว้ในหมู่บ้านนาจารย์อำเภอบุงคล้า

ด้านนายทวีปคำแพงเมืองเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
บอกว่าช้างป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าแห่งนี้มีประมาณ สี่สิบห้า ตัวค่ะ

อาจจะมีอาหารและแหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อ สี่สิบห้า ตัว
ก็เลยทำให้ช้างออกมาหากินนอกเขต
และประกอบกับช่วงนี้นะคะข้าวนาปีกำลังตั้งท้องออกรวง
ซึ่งช่วงนี้แหละข้าวเขาจะมีกลิ่นหอม
จึงทำให้ช้างเดินลงมากินข้าวแล้วก็ได้รับความเสียหาย
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะช่วยเฝ้าระวังให้มากขึ้นค่ะ